เราก็มาเล่าสู่กันฟังมาเตือนเป็นประจำเหมือนกัน
ปกติแล้วเนี่ยเรานำเสนอข่าว

แมวบ้างอะไรต่างใช่ไหมคุณผู้ชม

มาแบบตะมุตะมิ
เหมือนน้องกำลังง่วงอยู่
ก็เลยแอบไปนอนหลับ
คุณดูดิมันเป็นตัวแบบตะมุตะมิ

มันน่ารักเหรอ เหมือนสก๊อตไบท์เหมือนกันนะ ดูสิมันเงาเงาลายแบบสวย
จริง กำลังจะบอกแบบนี้เลยคุณชิสาอยู่กลม
เพราะดูจากรูปร่างลักษณะของงูแล้วเนี่ย

จริงมันเป็นงูเหลือมแต่มันเป็นงูเหลือมตัวเล็กอะคุณ
คือดูจากภาพใกล้มันดูใหญ่ใช่ป่ะ
แต่พอคุณเป็นคนยืนอยู่ถอยออกมามันตัวเล็กนิดเดียวเอง

คือนอนนิ่งขดอยู่บริเวณอ่างล้างจานในครัวหลังบ้านนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่สองสองสองหมู่สอง
ติดถนนสายป่าแดงสวนเขื่อนจังหวัดแพร่
เจ้าของบ้านเนี่ยเดินไปเจองูเหลือมตัวนี้อยู่บริเวณตรงนี้ตรงอ่างล้างจานเนี่ย
ก็เลยถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กอะคุณ
แต่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะให้มาช่วยจับ
แล้วคุณดูนะงานนี้ถือว่าเป็นงาน
เนี่ยสวมถุงมือเอาผ้าแล้วก็เนี่ยคลุมไปที่งูแล้วก็จับมันออกมาจับขึ้นมาได้เนี่ยมันดูยังง่วงนอนอยู่เลยอะมันยังไม่หย่านมหรือเปล่า
เหมือนลูกน้อยอะ เข้าใจ ไหมเหมือนเบ บีอะเออแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้เนี่ย เป็นแบบ เบ บี
น่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละเพราะอย่างที่บอกว่า
ลายมันสวยนะแล้วมันก็จะเป็นงูตัวเล็ก
แต่เอาจริงนะคุณเจอตัวเล็กอะ

อาจจะอยู่ใกล้ใช่ไหมต้องระวังนะจ๊ะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยเยอะแยะมากมายเอาไป